ต้นสังกัดของตำรวจยศร้อยตำรวจเอกทั้งสองนายนะครับ
ก็ได้มีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบสวนข้อเท็จจริง
ในกรณีจ่ายเงินซื้อขายตำแหน่งแล้วนะครับ
ขณะที่นายกรัฐมนตรีพร้อมให้ผู้เสียหายเข้าพบ
เพื่อให้ข้อมูลและก็ยืนยันว่ารัฐบาลไม่ปล่อยให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
โดยผลเอกประยุจันโอชานายกรัฐมนตรีได้กล่าวถึงคดี
ร้อยตำรวจเอกชาญชายเย็นสุกรองสารวัตรจราจร
สถานีตำรวจนครบานนิมิตรใหม่แจ้งความดำเนินคดี
กับร้อยตำรวจเอกชะนินทัศน์รัชชิโนไตร
รองสารวัตรป้องกันและปราบปรามสถานีตำรวจนครบาลบางรัก
ในกรณีที่ไปเรียกรับเงิน เจ็ดแสน บาทวิ่งเต้นโยกย้ายตำแหน่งนะครับว่า
สั่งการให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติเรียกตัวตำรวจทั้งสองนาย
มาสอบสวนเพื่อหาข้อเท็จจริงแล้ว
เพราะรัฐบาลจะไม่มีทางปล่อยให้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้
แล้วก็พร้อมเปิดโอกาสให้ผู้เสียหายเข้าพบเพื่อให้ข้อมูล
โดยยืนยันนะครับว่าไม่ต้องกลัวใครและยินดีจะจัดการให้ทั้งหมด
ขณะที่พลตำรวจตรีเจริญศรีศาสลักษณ์
ผู้บังคับการตำรวจนครบานสองระบุนะครับว่า
ร้อยตำรวจเอกชนินทัศน์ได้เดินทางเข้ารับทราบข้อกล่าวหา
พร้อมนำเงินทั้งหมดฝากคืนไว้ที่พนักงานสอบสวนแล้ว
เบื้องต้นรับสารภาพว่าเรียกรับเงินจริง

มีชื่อเลื่อนตำแหน่งเป็นสารวัตรแล้ว
ขณะที่ร้อยตำรวจเอกชาญชายยังไม่ได้มารับเงินคืน
ส่วนที่ผู้บังคับบัญชาต้นสังกัดของตำรวจทั้งสองนาย
ได้มีการตั้งกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น
ซึ่งทั้งหมดอาจจะถูกลงโทษทางวินัยสูงสุดคือไล่ออก
เนื่องจากประพฤติผิดตามหลักจริยธรรมและจัญญาบันของตำรวจครับ